รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงของความเชื่อกับรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใครครับ

จริงไหมในโลกเนี้ย คืออันนี้ไม่รู้จริงๆนะว่ามีหรือไม่มี
แต่เชื่อว่าน่าจะมีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะในสมัยโบราณโบราณอะ
เขาก็เชื่อกันว่าดวงวิญญาณเนี่ยมีอยู่จริงไม่งั้นคนโบราณเขาจะพูดมาทำไม
บ้านผีเคยไปบุกกับเขาไหม อุ้ยเมื่อก่อนนี้บ่อย
คุณรู้ไหมว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เขาเป็นแก๊งสเตอร์เลยคุณ

โอ้โหตายโด่งดังเหลือเกินเป็นแก๊งเลย
เป็นแก๊งล่าท้าผี
เขาคิดอะไรของเขาอยู่พี่ว่าพวกพวกที่แบบว่าไปล่าท้าผี
ว่าที่ไหนมีผีจริงที่นั่นมีผีจริงหรือเปล่า
ผมอยากรู้เหตุผลของเขาเหมือนกันว่าเขาไปทำไม
อ้าวอยากรู้ พี่คิดว่าคนแก๊งล่าผีแก๊งนี้ จะต้องเป็นยังไง
แมนหน่อย แน่นอน ตะกรุดเยอะ
เรียกได้ว่าของขลังจะต้องเต็ม
เปิดตัวเขาเลยดีกว่าขอต้อนรับ แก๊งล่าผีฮะ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

นี่แหละครับท่านผู้ชมที่คุณคิดกันมาถูกต้องหรือไม่
ขอต้อนรับเบลโบหน่อยกีกี้

สรุปแล้วผีกลัวคุณหรือคุณกลัวผี

อยู่ที่บรรยากาศและสถานที่ที่ไปมากกว่าค่ะ
อยู่ที่บรรยากาศแล้วก็สถานที่
แสดงว่ากี้บอกว่าบางทีมันก็ไม่มีหรอก
คือมันแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่คือกี้จะไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยกลัวมากกว่าด้วย

มันก็เหมือนกับสวนสนุกอะค่ะบางทีเครื่องเล่นมันหวาดเสียวแต่เราก็ยังอยากเล่นนึกออกมามัน
มันเป็นคือเราไปแล้วมันกระตุ้นอดินาลีนเลือดสูบฉีดเราจะรู้สึกว่ามันมันสนุกดี
ชอบอะไร ชอบอะไรเสียว

คือกลัวก็กลัวแต่ถามว่าในความรู้สึกมันเหมือนแบบเรามีเซนส์ บางที่แบบไม่ไม่มีเซนส์แบบเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือสัมผัสได้ว่าเออน่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยว่าน่าจะมีนะมันมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้อะไร

ใช่ แต่วันนี้คุณจะต้องเล่าให้หมดว่า

แล้วบ้านไหนที่ตามคุณกลับมามันจะต้องมีบ้าง
รวมถึงเดี๋ยวเราจะส่งพวกคุณสี่คนไปที่บ้านผีด้วย บ้านผีด้วย

โอเคผมถามก่อนคุณมีแค่สี่คนหรือเปล่า

เวลาไปแต่ละครั้งจะเยอะกว่านี้ก็เป็นสิบเลยค่ะ
ไปกันเป็นสิบผีก็คงจะไม่มาละมั้ง

เพราะว่าเนื่องด้วยสถานที่อะไรอะเราต้องไปเพื่อไม่ให้มันอันตรายไปกัน
เราต้องเราต้องไปแบบคนที่แบบไปแล้วไม่ใช่ว่าศักดิ์แต่ว่าจะไปเที่ยวไปเล่นนะคะ
ไปแล้วเราต้องดูไม่รบกวนคนนั้นไม่รบกวนคนนี้
เราต้องเซฟตัวเองว่ารถต้องจอดปลอดภัยไหม

คือเราต้องแบ่งกันไปไม่ใช่ว่าเฮกันเข้าอะค่ะ

คุณหนุ่มดูนี่อยากเห็นแก๊งเขาที่เหลือไหม
มาด้วยหรือเปล่าฮะมีไหม นั่นไงคะคุณดูแก๊ง and the แก๊งนะวัน นี้มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน นั่นไงโอ้ ไหน สวัสดี ครับมีใครตรงนั้นมีใคร บ้าง
เลยที่ตัดสินใจกันไปกระเทยมันก็ควรจะไปหาผู้ชายมันไม่ใช่ไปหาผีจุด เริ่มต้นที่พวกหล่อนคิดกันเนี่ยว่าเฮ้ยไปบ้านผีกันเถอะ ใครเป็นคนคิดยะ อืม อ่า
ท่าเทียมป่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือน
เราโตสุดในเพื่อนทุกคนเราจะอายุมากสุดสามสิบเจ็ดค่ะ นะฮะเราก็จะอายุมากสุด แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบ สามสิบเจ็ด

ที่เราอายุมากกว่าเราจะบังคับต้องไป
เขาเจอผีที่นี่เขาเจอผีเราก็แค่อยากรู้ว่า
เจอกันจริงเหรอ เป็นสิบแล้วนี่คุณไปมากันกี่ปีแล้วเนี่ยล่าผีเนี่ย
ค่ะ เป็นสิบปีแล้ว เป็นสิบปีแล้วเหรอ ทริปแรกทริปแรกยังไง ปีแล้ว ทริปแรกไปไหน แรกคือ
กลัวสุด เป็นสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อสิบปีที่แล้ว

เราก็ไปเหมาสองแถวในซอยบางขุนนลเนี่ยไปกัน

ตอนนั้น กี่คน สี่ห้าทุ่มแล้วค่ะ
ตอนนั้นก็ไปก็เยอะอยู่นะ

ไปด้วยค่ะ ตั้งแต่ทริปแรกเลยนะเราเนี่ย ใน
มาเหรอ สิบคน เพิ่งมายังไงต่อฮะ แล้วเราก็ไป

แล้วก็บอกว่าพี่ไปเถอะหนูอยากจะไปตรงนี้ตรงนี้

ในทริปแรกก็ยังไม่ค่อยคือ

ก็จะคนไก่ตัวเจอเด็กที่ไปแฟนเด็กเห็นอะไรอย่างนี้

ไม่เชื่อค่ะ เมื่อเดินเข้าไปถึงเราขอเล่าประวัติก่อน
บ้านล้างบ้านล้อเกวียนเนาะ
ที่คุณได้ยินประวัติมาว่าคือมีตายายตาย

เขาก็บอกว่าเจอเป็นตาเป็นยายคุณตาคุณยาย

เราเข้าไปแค่หน้าหมู่บ้านน่ากลัวมาก
เป็นเหมือนหน้าทางเข้าหมู่บ้านใหญ่ที่หรู
แต่โดยขณะที่แล้วมีป้อมยามเล็กแล้วเขาก็พูดกันมาว่า
ป้อมยามเนี่ยมียามถูกแขวนคอตายตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นทางโค้งๆเป็นขื่อ
เราก็รู้สึกว่าแบบเออบรรยากาศมันน่ากลัวรับกับเรื่องที่เราฟังมานะมันก็น่ากลัว
แต่เราก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากทีนี้พอเราเดินเข้าไปเรื่อยก็เจอตัวบ้าน

มีล้อเกวียนติดตามรอบ

แต่ว่าตอนนั้นคือเราไปกันเยอะก็พูดว่าถ้าขึ้นไปหมด
มันก็คงไม่เจออะไรเราก็เลยขึ้นไปกันแบบสี่คน
หันหลังคนที่ไปก็บอกว่าลองนั่งสมาธิดูนู่นนี่นั่น

คือพูดแล้วเหมือนกับว่าเราลองทำอะไรก็ได้ที่มันเผื่อจะเจอ

แล้วก็มีแฟนของเด็กเราเนี่ยเป็นนักเรียนนอกเพิ่งกลับมาเลย
เขาก็จะเป็นแนวแบบว่าแซ่บแบบแนวไม่กลัวเลย

เขาก็บอกว่าเขาเดินอยู่ข้างล่างแล้วเขาเห็นเป็นคนใส่ชุด
แฟนเขาอธิบายมันเป็นใส่ชุดรัดป้าแตนนะคะชุดแบบเหมือนสมัยก่อนน่ะ
แล้วก็ถือไม้เท้าแล้วก็แบบเอาไม้เท้าชี้หน้าเขา
เขาพูดแบบนี้แล้วเขาก็บอกว่า เห็นทั้งคู่เหรอฮะ
เห็นทั้งคู่ทั้งแฟนทั้งทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย
แล้วเขาก็บอกว่านาทีนั้นเขาก็หลุดแล้วเขาก็วิ่งมาเลยออกมา

เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยความรู้สึกแบบนี้มันมันตื่นเต้นดีนะ

เคสนี้คือเคสบ้านเก้าหลัง

ประวัติความเป็นมาของบ้านนี้ที่เด็กที่พวกเราได้ยินกันมาเป็นยังไง

ถูกต้องค่ะเขาจะบอกว่าฆ่าหันศพเอาไปไว้ในบ้านนู่นนี่นั่น
ตรงนี้เราฟังมาคือเราจะไม่แน่เลยว่าอันไหนมันเป็นเรื่องจริงเรื่องหลอก
เรารู้แค่ว่าถ้าเขาพูดมาแบบนี้เราลองไปดูดีกว่า
แล้วก็เลยลองไปดูอยู่น้องที่ชื่อบาสเนี่ย
ก็มาจับมือเราแล้วแบบเราเป็นคนกลัวอยู่แล้ว

แล้วอยู่เขาก็เดินมาจับมือแล้วเขาก็ร้องไห้พี่ไปเถอะ

พี่ผมไม่ไหวแล้วครับแล้วเขาก็ทำเสียงแบบอย่างเงี้ย

จนแบบพี่พี่ออกแล้วเขากระชากเราแรงขึ้น

เราก็ใจไม่ดีแล้วพอมาจับเราแบบนี้เราก็เลยออกออกออกออกออกก็ออกกันหมดเลย
ออกมาเนี่ยใช้เวลาในการถามเขานานมากว่าเขาเจออะไร
เขาก็เลยตัดมาสั้นเขาเลยบอกว่าเขาเห็นเป็นคนแก่
ผมหยิกตาแดงอยู่บนกิ่งไม้บ้านหลังในสุด

อยู่ตัวนอกบ้านแล้วก็มองมาที่เขาแล้วจ้อง
เขาบอกว่ายืนอยู่บนกิ่งไม้เลยไม่ใช่ยืนอยู่บนต้นไม้นะคะยืนอยู่บนกิ่งไม้
ยืนยืนค่ะแล้วเขาก็เห็นเขาบอกว่าเขารู้แค่นี้ว่าตาแดงแล้วมองเขาอยู่
แล้วเขาก็เหมือนกับไม่ไหวแล้วเขาก็เลยมาสะกิดเราให้เราออก
เขาก็เขาก็เดินออกมาเลยปลอบใจเขาสักพักนึงเขาก็เหมือนจะแบบหายแล้ว

ทีนี้เขาก็หันไปมองที่รถเขารถกระบะของเขาซึ่งพาพวกเราไปเนี่ย อืม
เขาก็ร้องไห้โฮเขามาอีกแล้วเขาก็ชี้ว่า
เขาอยู่ในรถผมเขาอยู่ในรถผมเขาอยู่ในรถผมแล้วเขาก็โวยวายขึ้นมา
ทีนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอะไรวะก็เริ่มกลัวหนักกว่าเดิมแล้ว
เหมือนกับน้องเขาหลอนเราแค่กลัวน้องเขาเสียสติ
เพราะว่าเราพาเขาไปอย่างนี้เราต้องเป็นคนรับผิดชอบใช่ไหมค

ทีนี้เพื่อนอีกคนนึงที่เหมือนกับเขาบอกเขามีเซนส์เป็นผู้ชาย

เขาก็เดินไปเปิดประตูรถออกเขาก็บอกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลย
แต่ตอนที่เขาเปิดออกมันมีควันออกมาจากรถ

เพราะจริงแล้วอาจจะเป็นควันแอร์เป็นลมเป็นอากาศ
อันนั้นเราคิดได้ คือเราก็ไม่เห็นตัวตนหรอกเราก็ออกควันออกมาเลยอืม
จนเหมือนกับเขาก็ทำสตินานมาก
แล้วเขาก็ขับพาพวกเราอะกลับกลับ บาสขับเอง

ว่าไหวแต่ตอนนั้นน่ะไม่มีใครขับรถเป็นเลย

แล้วก็จะมีรถพี่เพื่อนอีกคันที่ไปด้วยตามหลังมา
แล้วเขาเขาขับอยู่อะเขาก็กอดพวงมาลัย

แล้วเขาก็บอกพี่เขาอยู่หลังรถที่อยู่หลังรถ แล้ว
แล้วคืออันนี้นั่งอยู่ในข้างหน้าของเขา

ไม่รู้เรื่อง แล้วข้างหลังไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเราก็หันไปดูข้างหลังอะ
ข้างหลังทุกคนนั่งเป็นวงหมดเลยนะ

ไม่รู้ว่ามันนั่งเบียดกับอีท่าไหนแต่ว่าเออเป็นเรื่องที่แปลก
ก็เลยเปลี่ยนใจแล้วก็ลงมาแล้วก็บอกให้เขาว่า
ไม่ต้องขับมานั่งแทนแล้วให้พี่เพื่อนที่ตามมาข้างหลัง

แล้วก็พาเขาไปตรงวัดแถวหลักสี่

ก็คือไปไหว้แบบไปไหว้เฉยๆอะค่ะแต่แต่วัดมันมีคนอยู่วัดเขาก็ถามว่า เจอผีมาเหรอเขาถามแบบนี้
แต่เขาไม่ได้รู้อะไรเลยค่ะเขาก็แค่ถามว่าเจอผีมาแล้วก็ถามว่าเจอผีไทยหรือผีจีนล่ะ
ถามมันทำไมล่ะคะถ้าผีไทยตรงนั้นมีพระพรหมถ้าผีจีนตรงนี้เจ้าแม่กวนอิมเขาก็บอกแบบนี้ให้เลือกเลยจะไหว้ อะไร นั่นแหละค่ะ ผีไทยก็ไปนู่นมีพระ พรหมตรงนั้น ผีจีนก็ตรงนี้มีเจ้าแม่กวนอิม ให้เลือก ไหว้เอา เขาไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็เหมือนกับแต่พอพอไหว้แล้วว่าเราก็สบายใจกันขึ้น อ่าฮะ ก็ไหว้แล้วสบายใจขึอืมอืม เออเออเออ อืม อืม อืมอืมอืมอืมเออ เออเออ เออเออเออเอออ๋อ ถ้าผีไทย เออ อีบ้า้น ฉันนึกว่าเธอไปเจอปาฏิหาริย์ ไม่ใช่ใช่ไหม อ๋อถ้าหล่อน เจอผีไทยก็ไปไหว้พระพรหม นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ ค่ะเขาเขาให้มีให้เราเลือกเลยว่าจะเจออะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่
ก็ไหว้แล้วไหว้พระแล้วก็สวดมนต์แล้วเหมือนกับบาสเขาต้องตั้งสติให้ดีขึ้น แล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็ไปเจอเขาปกติก็ไปเจอเขา
เขาก็บอกไม่เอา อีกแล้ว ไม่ไป อีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้วแบบเนี้ยได้คุยกันไหมเออได้ คุยกันไหมอืม
ขอเลยว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตเขาไม่เอาอีกแล้ว
ก็เราก็ยังแบบยับบอกว่าพี่ยังมีที่อื่นที่อยากไปอีกแกแล้ว
ไม่มีรถเขาบอกว่าไม่เอาละพี่ทำอย่างอื่นนะครับ
ผมไม่เอาแล้วจริง คือสติแตกไปเลยป่ะ

จบโปรเจคที่สองปุ๊บโปรเจคที่สามเกิดขึ้นมา
อันนี้เขาบอกว่ามีบ้านล้างอยู่หลังนึงแถวบางกลวย

เราก็เข้าไปกันแล้วแล้วระหว่างทางเข้าเนี่ย

ว้างลานหนึ่งเลยเป็นลานกว้างๆแล้วมีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ของวัดนี้
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากุฏิพระแล้วพวกเราเนี่ยก็เดินเข้าไปในบ้านล้าง
ก่อนเข้าไปก็ก็เจอคนเนี้ยเนอะยืนอยู่ ยืนอยู่เป็นยืนอย่างเงี้ยค่ะ เอามือ ไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงโอ้ย ไปกันเยอะค่ะ อันนั้นคือผู้ชายผู้หญิงฮะ คุณเห็นไหม ไปสองคน แต่คุณคุณไปด้วยอีกแล้วเห็นเหมือนกัน มาไปกันหลายคน
ผู้ชายหรือผู้หญิงไม่ทราบ ยืน ยืนยืนอยู่อย่างนี้ อ่าอ่าโอเค ไม่ ทราบ คือยืนยืนตรงๆเลยยืนแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ก้มหน้า แล้วแล้วผมยาว ผมขาวๆเห็นเห็นเลยระยะไกลอะไกลกันจริงแต่ผมเขายาวแล้วโดนลมเหมือนโดนปลดเอฟเฟกต์เลยคือผมปลิวเลย เห็นเหมือนกันไหม อ่า โอเค เหมือนกัน อ๋อ คราวนี้เห็นแล้วเห็นทั้ง คู่ แต่ ว่ามาเถียงกันว่าพระหรือชีเพราะว่าเขาใส่จีวรแต่ผมยาวหลังจากนั้นก็เข้าบ้านร้างไปในซอยเข้าไปออกเกือบชั่วโมงอะค่ะเข้าไปในนั้นเกือบชั่วโมงแล้วคน อืม ฮะ
ก็บ้านล้างมันถูกทิ้งไปแล้วไม่มีอะไร

คนคนนี้ยังยืนอยู่ที่เดิมแล้วก็ท่าเดิมด้วย
มีใครที่ผมอยู่ยาวเขาข่าวแล้วก็บอกกลับบอกไป
แล้วก็ถามว่ามาทำอะไรกันเราก็อธิบายเขาฟังเขาก็บอกว่าคนป่วยหรือเปล่าเขาก็พูดว่าคนป่วยหรือเปล่าคนไม่สบายเลยบอกไม่รู้ว่าพี่จะยืนนานมากมีไหมคะตรงนี้มีใครที่ผมยาวๆขาวๆเขาก็บอกไม่มีไม่มีกลับกลับกลับไปเขาก็เลยไล่แล้วเขาก็ขึ้นไปบนกุฏิ
ปรากฏว่าระหว่างที่เราวันนั้นเขาเข้ากุฏิไปแล้วปิดประตูไปแล้วอะ

หันกลับมาเนี่ยแล้วมันจะเป็นเคยเห็นต้นไส
มีกระถางต้นโพแบบรอบที่คนนั่งได้อะนั่งรอบ

เขานั่งอยู่ต้นในสุดเขาก็นั่งก้มหน้า

ก็ยังนั่งอยู่ ตอนนั้นเราไม่กลัวแล้ว
เราใจชื้นแล้วว่าคนแน่นอนแล้วอะ

ต้นแรกสุดต้นแรกเลยต้นที่ใกล้เราที่สุดเลย
ตอนนั้นคือตกกระใจว่ามันเร็วจังวะอะไรแบบนี้

เอาจริงคือเราไม่กลัวผีตอนนั้นเพราะคิดว่าเขาไม่ใช่
เพราะเราเห็นขนาดนี้แล้วเราคิดว่าเราคิดว่าไม่มีทางเราจะมาแบบนี้

แล้วตอนนั้นที่เราไปเราพกไฟฉายที่กดอันใหญ่เลย

เราก็เลยบอกขอโทษนะคะขอโทษนะคะแล้วก็กดส่องเลยเพื่อที่จะดูหน้าว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ปรากฏว่าเอาจริงๆไหมคะมันเป็นมัน ปรากฏว่า
เป็นสิ่งที่เราเห็นจริงๆคือ มีที่ไหนอีกมาแถวเนี้ยเราก็เลยบอกว่าเนี่ยกำลังจะไปอีกที่หนึ่งไปด้วยกันไหมแล้วเขาก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวไปด้วยก็ได้ทีนี้ไอ้คนเนี้ยเขาก็เดินเลี้ยวขวาเข้าไปเรากำลังจะเดินตามเขาไปเลยค่ะกำลังจะเลี้ยว

ออกมาเลยค่ะลอยออกมาเลยเขาเห็นเป็นคนแก่เลยคนแก่ๆเลยผู้ชายยกเท้ากระเด็นออกมาเลย เหมือนมีคนมองเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มองแล้วก็จ้องมองแต่คือคนอื่นก็แบบคุยปกติออกไปแล้วเหมือนก็คือแบบไม่เจออะไรแล้วกำลังจะกลับ เนี่ยพี่กี้
พี่กี้อยู่ในนั้นพี่กี้ยังไม่ออกมาเลย
ที่เราเห็นนางคือนางอ้าปากค้างแล้วก็ลากนางออกมาแล้วก็ลากอย่างนั้นเลยตัวแข็งทื่อมา
แล้วนางก็ตัวแข็งออกมาอย่างนั้น เลย รู้ตัวไหม ถ้าวิญญาณหรือว่ามีคนอยู่แถวนี้ออกมาพวกหนูเห็นเลยค่ะพวกหนูพร้อมที่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์ ให้เราส่องเลยว่ายัง ไงเราก็เลยบอกขอโทษนะคะขอโทษนะคะแล้วก็กดส่องเลย เออ
เพื่อที่จะดูหน้าว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ปรากฏว่าเอาจริงๆไหมคะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราเห็นจริงๆคือเขาไม่มีหน้าอะไรเลยคือตรงหน้ามัน ปรากฏว่า
เป็นมวลลมมันเป็นเหมือนคำว่าอากาศ
อะมองเห็นต้นไม้ข้างหลังเลย ผมก็ยาวๆขาวๆอย่างนั้นนะคะหยิกๆยาวๆ แต่ไม่มีหน้า แต่ว่าแต่ว่าพอเห็นจริงอะเราไม่ได้นิ่งกันแบบนี้ไงพอเห็นจริงตอนนั้นคือ แล้วผมล่ะ แต่ไม่มีหน้า โอ้โหเฮ้ย
กรี๊ดแล้วปลาไฟฉายแล้ววิ่งร้องไห้น้ำตาแต่ผู้ชายที่ไปด้วยวิ่งร้องไห้แล้วก็กลูกันวิ่งกันแบบ
มันเหมือนกึ่งเรา สติแตก เห็นค่ะกลุ่มนั้นที่เอาไฟฉายส่อง คือเห็นทุกคน
ปุ๊บอะเห็นหมดที่ไปตรงนั้น หลังจากนั้นยังไงต่อไม่ได้มีการกลับไปถามมันคือ ยอมไหม ยอมแพ้ผียัง คือคืออันนั้นน่ะหลุดรู้แล้วว่า มันมีจริง
รู้แล้วว่าทำไมฉันเจอเราไม่ได้มโนคือมันเจอกันพร้อมกัน
เรารู้สึกว่าใครพูดว่าผีมันเป็นสะสารมันเป็นมันเป็นแค่วิญญาณอะไรอย่างนี้

ก่อนไปเนี่ยคือเขาเคลมมาแล้วว่า
ไปที่นี่คนเจอมาใส่เสื้อขาวออกมามีรอยปากกา
มีรอยหมึกอะไรแบบนี้เป็นโรงงานปากกาที่โดนไฟไหม้

อันนี้เจอ อันนี้จะกึ่งท้าทาย เพราะว่าเขาแบกลำโพง
ที่แบบว่าเหมือนอย่างในหนังคือมันจะมาแบบในรูปแบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ แล้วตอนคนหน้าไม่มีล่ะที่เห็นทะลุนะคุณยัง
คือนี่คือตอนจะออกมาเจอเอาตอนที่ออกแล้ว ใช่ค่ะก็คือก็เดินเดินปกติแล้ว
คือปุ๊บด้วย คือเหมือนกับว่า คือเป็นตึกอะค่ะแล้วคือแบบว่าถูกไฟไหม้ถูกไฟไหม้ไปแล้วอะค่ะ ลักษณะข้างในเป็นยังไง
เป็นโรงงานอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วคือแบบมันก็เป็นซากธรรมดาไม่มีอะไรแบบ
เราก็ด้วยความที่แบบอืมนั่นแหละคงไม่มีอะไรหรอก
แล้วก็เดินดูจนทั่วจนจบพอตอนขากลับออกก็เดินออกกันหมดแล้วเราก็เอะใจสักอย่างหนึ่งนะว่า เหมือนมีคนมองเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แล้วก็แงะขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราก็เห็นเหมือนกับ จะคนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่คือของเขาจ้องมาทางเรามันเหมือนสายตาแบบจ้องมาทางเราเราก็ คือด้วยความที่เราก็ไม่ค่อย
ตามเพราะเราอยากรู้ว่า ใครแล้วเป็นอะไรแต่คือตรงนั้นคนไม่สามารถขึ้นไปได้อยู่แล้ว ใคร
ค่ะคือเหมือนเป็นเป็นโครงเหล็กที่แบบที่เหลือแต่เป็นซากอะค่ะแล้วคือ

คือเห็นแค่ช่วงประมาณช่วงช่วงลำตัวได้ถึงหัวแค่นี้ค่ะ
เขาก็มองเรามาแล้วคือแต่เขาเป็นดำนะคะ
แต่ลูกตาคือเห็นชัดอย่างนี้เราก็มองแล้วก็จ้องมอง
แต่คือคนอื่นก็แบบคุยปกติออกไปแล้ว
เหมือนก็คือแบบไม่เจอเลยแล้วกำลังจะกลับก็เดินเดินไป
แต่เราก็คือใจเราคิดอยู่เสมอคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะว่า ว่า

เราเผลอแบบปุ๊บหลบสายตาแล้วไปอีกที

ก็เลย ก็เลยจ้องเอาไว้กลัวผีหายคุณโน

นางบอกล็อกช่องไว้กลัวผีหาย

ก็คือเราก็จ้องนะจนแบบเพื่อนเดินออกไปหมดแล้ว

แล้วมีเพื่อนด้วยกันก็ตะโกนบอกว่า
เนี่ยพี่กี้พี่กี้อยู่ในนั้นพี่กี้ไม่ยังไม่ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเดินไปหานางคือนางก็ยืนแข็ง
แล้วท่าที่เราเห็นคือนางค้างค้างเลย
เหมือนกับว่านางไม่ได้ทำอะไรนางค้างเลย

เพราะตอนนั้นที่เราเห็นนางคือนางแข็งทื้อ

คือคือหนูรู้สึกว่าคือหนูยังกำลังยืนมองเขาอยู่
แต่คือเพื่อนเห็นว่าหนูว่าตัวแข็ง อะไรอย่าง เงี้ยค่ะ แข็งเราเห็นว่านางยืน ยืนอ้าปากค้างแล้วที่เราเห็นนางคือนางอ้าปากค้าง
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็วิ่งไปลากนางเรียกนางแต่ตอนที่เรียกนางหรือคุยกับนางก็ยังยืนจ้องอยู่อย่างนั้น

ใช่เราก็เลยเอาหิ้วปีกแล้วลากเพราะเราก็กลัวเราก็เลยลากลางออกมาแล้วคือลากอย่างนั้นเลย
ตัวแข็งทื้อมาแล้วนางก็ตัวแข็งออกมาอย่างนั้นเลย รู้ตัวไหม
คือรู้แค่ว่าแบบเรากำลังมองเขาอยู่อย่างเดียวอะค่ะแต่คือแบบพอออกมาข้างนอกแล้วคือเหมือนกับเพื่อนก็เรียก
ออกมาข้างหน้าก็เรียกแบบเป็นมึงเป็นอะไรเงี้ยมันก็ยังพักใหญ่ๆนางถึงจะแบบเออ
มึงกูเห็นคนจ้องกูนะอะไรแบบเนี้ยคือออกมาสักพักหนึ่งอะนางถึงจะจูนได้
คือโรงงานปากกาที่ไฟไหม้ แล้วมีปากกาติดมาไหม
ไม่มี ค่ะ ก็บอกไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่มีนะ คะ
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยปรากฏว่าหล่อนเจอแทน

เรารู้แค่ว่ามันน่ากลัวแล้วที่เราไปคือสภาพมันก็ยังแบบ
สภาพก็คือก็คือยังเป็นโรงงานอยู่ซึ่งตอนนี้ทุบทิ้งไปแล้วนะคะ

เราขึ้นไปขึ้นไปกันชั้นสองหรือชั้นสามไม่แน่ใจ
แต่ว่าตอนนั้นขึ้นไปกับรุ่นน้องอีกสามคนเป็นสี่คนแค่นี้
อันนี้ไม่ได้ไปแล้วเหมือนกับว่าเราเราก้าวเข้าไปแล้วสองหรือสามไม่แน่ใจแล้วเขาจะมียันหน้าห้อง
เราก้าวเข้าไปแล้วเหมือนกับอันนั้นเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเสียงมันมามันมาชัดเกินอะเสียงมันมาแบบสมบูรณ์เกินอะ
คือเราก้าวเข้าห้องไปเสร็จปุ๊บมันมีเสียงวิ่งเข้ามาในหู
เหมือนเวลาเราหูอื้อวิ้งเสร็จปุ๊บอะ
แล้วเราก็ได้ยินเสียงคนคุยกันเป็นร้อยคนเลย
เสียงคนคุยกันเสียงเครื่องจักรทำงานเสียงอะไรแบบนี้
ซึ่งภาพที่เราเห็นข้างหน้ามันเป็นแค่ที่กว้างเป็นลานโล่งมาก
กับที่ไฟไหม้แล้วเขาเก็บไปหมดแล้วไม่มีอะไรให้เราเหลือแล้ว

ไม่รู้เพราะเราไม่มีประวัติเราไม่เคยเช็คว่าตรงนี้เป็นห้องอะไร
แต่สิ่งที่เราเห็นคือก้าวเข้าไปปุ๊บมันดังวิ่งเข้ามาในหู
แล้วมันมีเสียงคนคุยกันเป็นร้อยคุยต่อหน้าเรา

แล้วเราก็แล้วรุ่นน้องก็หันมาสะกิดว่า

เหมือนกับมันมันสติสติจะแตกอะ
มันก็เลยเรียกเราแล้วบอกว่าเงียบมันก็แบบได้ยินเหมือนผมไม่ได้ยินไหมก็บอกว่าเงียบแล้วก็ตวาดเข้าไปอย่างพอเราตวาดเสร็จปุ๊บอะเงียบเสียงทุกอย่างเงียบกริบเลย แล้วก็เงียบ อันเนี้ยคือคือถึงจะบอกว่าอย่างต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่เล่าแต่ละเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น อุ้ย
ซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือว่าเป็นใครเพราะว่าเราไม่ได้เจอบ่อยๆสิ่งที่เราเจอมามันเจอมาแค่นี้มันจะมีอยู่ไม่กี่เรื่องหรอกถามว่าเจอบ่อยไหม
โอกาสที่เรา เจอ โอกาสที่เราเจอมันเป็นโอกาสที่เราได้เจอจริงๆแล้วแล้วส่วนใหญ่แล้วพูดก่อนออกตัวก่อนว่าไม่ได้เจอคนเดียวส่วนใหญ่ เจอ จะมีเพื่อนอยู่ด้วยจะมีจะมีคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอยู่แล้วตลอดใช่ ค่ะจะ ไม่มีแบบเราเดินไปเห็นแล้วเราเห็นคนเดียวคนคนเดียวไม่เคยเจอนี่ ขนาดไม่กี่เรื่องนะเนี่ย คือ เจอทั้งแก๊งแล้วก็ได้ยินเหมือนเหมือนกันได้เห็นเหมือนเหมือน กัน อ๋อ
คุณพูดว่าแบบไม่ได้มีโอกาสเจอบ่อยคุณพูดเหมือนแบบโอ้คุณแฮปปี้ในการเจอมาก
เอาจริงแล้วสมัยที่ไปถี่มันมันก็เจอแต่ตอนหลังที่ไม่ได้ไปอะหรือว่าชีวิตประจำวันปกติก็ไม่ได้เจอนะคะ
บางทีมีโอกาสเจอกลางวันแสกเราก็เจอเราก็ถึงได้บอกว่าของแบบนี้ใครไม่เจอพูดไม่ได้
ไม่รู้ใครไม่เจอจะไม่รู้เลยจะคิดว่าแบบอันนั้นมโนอันนี้มโนแต่เราต้องบอกก่อนเราไม่ใช่สายมโน
เราไม่ใช่สายบิ้วเราไม่ใช่สายที่แบบฟังมาแล้วแบบโอ๊ยคอยตามจินตนาการ ตาม เราคือถ้าเจอฉันต้องเจอ ใช่ ถ้าเห็นเงาฉันต้องเดินไปดูสิว่า อืม อืม ใครเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็แล้ว แต่
ของอะไรเราจะไม่เลื่อนลอยว่าเห็นเงาไว แต่สรุปที่โรงงานตุ๊กตาไฟไหม้นั่นคือก็คือได้ยินเสียงอย่างเดียวก็ อย่างเดียวค่ะเป็นเสียงวิ่งเข้ามาในหูแล้วเสียงคนคุยกันเป็นลอยๆ แบบนั้น อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดก่อนว่ามันเป็น คุณคิดว่าอะไร
ที่เรียกว่าพิสูจน์ไม่ได้ คือเราไม่รู้เลยว่าตรงนั้น มันเคยเป็นในความคิดเรามโนไปว่าหรือว่าเขาเคยทำงานกันตรงนี้ตอนที่ไฟไหม้เขาเขาเขาตายกันตรงนี้หรือเปล่าเพราะว่าเสียงคนคุยกันเป็นร้อยอ่า คุณกันใจเข้าใจไหมคะว่าเสียงคนคุยกันเป็นร้อยมันต่อหน้าเราแต่ภาพ แล้วคิดว่า ในความคิดของตัวเอง
ที่เราเห็นมันเป็นแค่สี่เหลี่ยมกว้างๆมากๆ
ลานโล่งโล่งเหมือนเขาเขาเก็บขยะไปแล้วเก็บทุกอย่างไปแล้วเคลียร์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเรารู้สึกว่าภาพกับสิ่งที่เราได้ยินมันย้อนแย้งกันมันมาจากไหน
เราเราจะบอกว่าเรามโนไม่ได้เพราะว่าข้างที่เราไปด้วยกันเขาก็ได้ยินเหมือนกัน
เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องแปลกนะ
ถ้าใครไม่เจอใครก็ไม่รู้ก็คงก็คงคิดว่าเราเรายังไง
แต่ว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์กับเราเขาก็ถึงได้แบบรู้เหมือนกัน
เห็นบอกว่ามีคนเคยโดนผีถีบด้วยเหรอ
อันนั้นน่ะอันนั้นไปไป

อันนั้นคือเราไปด้วยกันเฉยไปกับรุ่นน้องอีกกลุ่มหนึ่งก็ว่า
ที่นี่มันอยู่ข้างโรงพยาบาลล้าง
ซึ่งโรงพยาบาลล้างเราเคยเข้าไปแล้วแล้วเราไม่เจออะไร
โรงพยาบาลรังที่เนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วระหว่างที่เราลงมาลงบันล้างเราเจอพวกใส่เสื้อมูลนิธิเหมือนพวกแบบเก็บศพอะไรอย่างนั้นนะคะ
เขาขับมอเตอร์ไซคันใหญ่ๆมาแล้วเขาก็ถามเราว่าแบบมาทำอะไรคุยกับคนเสร็จสับ
แล้วก็บอกเรามานี่เขาบอกว่ามีที่ไหนอีกมาแถวนี้เราก็เลยบอกว่าเนี่ยกำลังจะไปอีกที่หนึ่งไปด้วยกันไหม
แล้วเขาก็เลยบอกว่าอะเดี๋ยวไปด้วยก็ได้อยู่ตรงไหน
ก็เลยบอกว่าตรงนี้มีบ้านตายายเห็นเขาบอกว่าเฮียนนักเฮียนหนาตรงนี้

แล้วพอเขาไปเราได้ไปกับเขาเรารู้สึกว่าเขาว่าเก่ง
เขาแบบเอาทูบจุดดอกเดียวแล้วเขาก็เอาด้ามทูบเขียนกับพื้น
เขาก็บอกว่าถ้ามึงมีจริงออกมาให้กูเจอหน่อย

เราไปบ้านหลังนี้สองครั้งได้แล้วแต่เราไม่กล้าเข้า
เพราะว่าเรากลัวพูดจริงว่าบรรยากาศบ้านมันบีบหัวใจมาก
แล้วเหมือนกับว่าเราไปแล้วทางมันจะเป็นทางเดิน
แล้วจะเป็นน้ำเป็นแหน่เป็นอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราจะบอกรุ่นน้องก่อนแล้วว่าถ้ามีอะไรอย่าวิ่งนะ

แล้วเราก็จะบอกเลยว่าแบบเออค่อยเดิน
แล้วเราไปกี่ทีเราก็จะเข้าได้แค่ประมาณก่อนถึงตัวบ้าน

จนมีคนนี้เขานำไปด้วยกับพวกเขามาประมาณ สาม สี่คน คือเท่าที่ฟังมาตอนแรกคุณไม่เคยกลัวที่ไหนทำไมถึงกลัวที่นี่ ที่นี่
ว่าอยากขึ้นข้างบนแต่ว่าไปกี่ทีก็คือเราไม่กล้า
เราก็จะไปได้แค่แบบปลายกับไม่ถึงหรือไม่ลึก
จนวันที่มีคนนี้ไปด้วยมูลนิธิเนี่ย

เราก็เลยบอกว่าเนี่ยเจ๋งอย่างนี้โอเค
เราก็เลยเดินตามเขาปกติแล้วเนี่ยจะไม่เดินนำหน้า
เขาเลยเพราะคิดว่าเขาเก่งเขามีของ

เราก็คิดไว้ก่อนว่า แน่จริง ออกมา

เราไม่เคยเข้าปกติเดินจะอยู่ระดับกลาง
กึ่งท้ายจะได้กลับตัวออกเร็วหน่อยนึง
ทีนี้เราก็เราก็เดินนำหน้าเลย
ทีนี้เราเข้าไปในบ้านมันจะมีต้นไสต้นต้นไส
เลยแบบแบบแล้วห้อยอย่างนี้
เราก็แบบโอ๊ยดีเว้ยวันนี้ได้มาลึก

ทีนี้ไอ้คนนี้เขาก็เดินเลี้ยวขวาเข้าไป

ฟิลคือแบบวันนี้กูได้ขึ้นข้างบนแน่นอน
และภาพที่เราเห็นคือเขากระเด็นออกมาเลย

ขาลอยแขนขาลอยแล้วแบบมาตกตรงหน้าเราอะค่ะ
คือเขากระเด็นแบบนี้คือถ้าเขาหกล้มหรือสะดุดเขาจะหงายเฉยๆเขาเขาลอยมาเป็นท่าในต่อหน้าเราคือลอยมาปักแล้วก็ตกตรงเนี้ย
คือเราอะ กลัวกรี๊ดแล้วก็บอกว่าอย่าวิ่งอย่าวิ่งแล้วก็ผลักเพื่อนผลักคนอื่นแล้วก็วิ่งออกมาคนแรกเลยแล้วบอกอย่าวิ่งอย่าวิ่งก็ออกมาก่อนเลย ร้องมาหมายถึงโดนถีบแสดงว่าที่เขาเหมือนโดนถีบมา โดนถีบหน้าอก ค่ะ เขาบอกตอนมาคุยกันตอนหลังเขา บอกเขาโดนถีบอกแต่คือสภาพที่เราเห็นนะคือเรากำลังจะเดินเลี้ยวเข้าไปเขาหายไปแล้วแล้วเรากำลังจะเดินเลี้ยวภาพของเขาคือฟุ๊บแล้วก็ตุบตรงหน้าเราอะ ลอยออกมาเลยค่ะลอยออกมาเลยคือยังไงเออลอยออกมาเลยอย่างเงี้ย
คือออกมาตอนนั้นออกมาเนี่ยหลังจากออกมาคนนั้นก็วิ่งตามเรามาแล้วบอกพี่รอผมด้วยรอผมด้วยเสร็จปุ๊บเขาก็ขับมอเตอร์ไซ
แล้วเขาก็สตาร์ทมอเตอร์ไซค์สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทำให้รู้ก็คือว่าบางอย่างหนังที่มันเกิด

ทั้งที่เราก็กลัวเขาก็เข็นมอเตอร์ไซค์ของเขาว่าไปไปข้างหน้าแล้วเขาคงไปจัดการข้างหน้าเขาสตาร์ทไม่ติดเขา
แบบเราก็เลยนี่มันเหมือนในหนังที่เราเคยดูเลยอะมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็หมดฟอร์มไปเลยเขาบอกแล้วเดินมาไปหน้าปากซอยคุยหน้าปากซอยเลยเขาก็เลยบอกว่าแบบของเขาอะเขาเห็นเป็นคนแก่
คนแก่เลยผู้ชายยกเท้าถีบเขากระเด็นออกมาเลย คืออย่าไปยุ่งกับเขา
เราไม่แน่ใจเราถึงถามว่าคนหรือเปล่าบอกพี่มันจะคนได้ยังไงล่ะขนาดนี้แล้วเราก็เลยบอกอ๋อแล้วคุยแต่แต่บ้านเนี้ยสมัยก่อนที่เราไปคือมันน่ากลัวมากซึ่งสมัยเนี้ยมันมีโรงงานมีถ
นมีไฟขึ้นมามันไม่น่ากลัวแล้วค่ะ ไม่ได้กลับค่ะคือล่าสุดอะมี แล้วได้กลับมาอีกมาที่นี่
มีล่าสุดมีรายการรายการหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเขา
จะทำรายการเขาทำสกู๊ปเขาก็ถามเราเลยเลยบอกว่าเราเคยไปที่เนี่ยที่เราคิดว่ามันมันน่ากลัว เขาก็เลยแบบเหมือนก็จะไป แล้วเหมือนกับพอไปปุ๊บอะ ถ้าคนไม่เคยไปอะตอนนี้ผ่านจำบ้านหลังนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่า ที่สุดแล้ว เออ
หญ้ามันคุมทั้งหมดหญ้ามันปิดทั้งหมดจนมองไม่เห็นแล้ว แต่เรายังจำได้เราเลยบอกเขาว่ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเลยบอก มันใช่เหรอก็แยกนพวงศ์นั่นแหละค่ะ แต่ว่า ตัวบ้านตอนเนี้ยมันโดนหญ้าปิดจนมองไม่เห็น ที่ไหน ตรงไหนไม่ อ๋อ
แม้แต่อะไรเลยว่ามีบ้านอยู่ต้นไม้บังเยอะมากจริง ๆล่าสุดเพิ่งไปมาเมื่อไม่ถึงเดือนนี้ อ๋อหล่อนยังกลับไปดูกันอีกเหรอ ได้เข้าไหม ไม่ได้เข้าค่ะ เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหญ้าปิดแล้วเขาเขียนป้ายไว้แล้วไงว่าห้ามแบบบุกรุกห้ามอะไรอย่างนี้ แต่วันนั้นก็ยังแบบแง้มๆหญ้า
แล้วก็คนที่ไปด้วยก็เลยบอกเขาว่าลองรอดไปดูสิ

แต่ว่าอันอย่างนี้บอกเลยว่ามีบ้านอยู่

เขาก็เลยมุดไปดูเขาบอกพี่น่ากลัว

เราแล้วเหมือนกับเขาจะไปทำสักประมาณเหมือนสกรูปเล็ก
เขาก็กลัวมันติดออกกล้องมาเดี๋ยวจะแบบโดนเจ้าของบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าสมัยก่อนที่ไปกับสมัยนี้มันต่างกันไงคะ

ซึ่งสมัยก่อนไม่มีไม่มีสื่อเราไปที่ไหน

แสดงว่าเมื่อเดือนที่แล้วกลับไปยังอยู่ ยังอยู่ค่ะ
เรียกว่าหลายๆคนคงจะหลอนกับสิ่งที่ทั้งสี่คนเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับแต่วันนี้เราจัดให้ เราได้มีการนะครับที่จะพาทั้งสี่คนเนี่ยนะฮะไปสำรวจที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งซึ่งทั้งสี่ท่านเนี่ยไม่เคยไปมาก่อนเลย
เดี๋ยวลองตามไปดูนะครับว่าทั้งสี่ท่านรวมถึง

แค่สี่คน อีกนะ อะ เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมี นางมีอีก
ลองไปดูที่โรงพยาบาลเฮียนแห่งนี้เดี๋ยวกลับมาครับ

พวกหนูพร้อมที่จะเห็นเลยครับ

โอเคกลับมามูกันต่อครับคุณผู้ชมครับ

ฝั่งนี้คุณมีนนะฮะแล้วก็คุณชมอยู่ข้างบนนะครับ

หล่อนไปล่าผีกับเขาได้เหรอ ชอบมากล่ามา ค่ะ

ปีเคยเจอผีไหม
ก็ตั้งแต่ไปกับพวกพี่หน่อยมาก็ยังไม่เคยเจอนะ
ก็เลยถึงถึงถึงได้ไปทุกวันนี้

ในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกเอาไว้นะ
อยากเจอกันนักเดี๋ยวเราจัดให้
เราจะเชิญแก๊งนี้นะฮะไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง
เชิญทุกคนเลยนะครับ ลองไปดูนะฮะ

สถานที่แห่งนี้คือโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง
ในทุกๆค่ำคืนเมื่อพระอาทิตย์ตกดินที่นี่จะเต็มไปด้วยความเงียบสงัดวังเวง
ราวกับเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่าทั้งๆที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง
ตึกปูนสูงหกชั้นนี้เมื่อสิบห้าปีก่อน
เคยเป็นโรงพยาบาลที่คอยรักษาคนป่วย คนเจ็บ และแน่นอนว่า ย่อมมีคนตายเป็นเรื่องธรรมดา
หลังจากโรงพยาบาลปิดตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาอยู่อาศัยได้เลย
เพราะกิตติศัพท์เรื่องราวความเฮี้ยนได้ดังกระฉ่อนไปทั่วนั่นเองครับ
เห็นเด็กที่นี่เยอะมาก เราก็เลยบอกว่าก็มานั่งนั่งคุยกันอะบอกว่าที่นี่มันเป็นโรงพยาบาลเก่าแล้วแถวเนี้ย
สาวโรงงานเยอะ อาจเป็นได้ที่จะมีการทำทงทำแท้งอะไรแบบนี้มันก็จะมีวิญญาณเด็กที่นี่เยอะ
บางทีมาเหมือนโดนเข้าแล้วแล้วประมาณว่าหิวนมเราต้องซื้อรีบซื้อไปซื้อนมซื้ออะไรมาให้เขานะ
แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่ที่นั่นเลยก็คือจะมีกลุ่มของเพื่อนลูก
มาแล้วเสร็จแล้ว เหมือนมาท้าประมาณไม่เชิงท้าเรา
แต่ก็บอกว่าเขาเขายังไงล่ะเขาพาขึ้นไปดูหน่อยก็ให้ยามพาขึ้นไปอย่างเงี้ย
ไปกันน่าจะหกคนอีกห้าคนเขาจุดทูปแล้วเขาขอ
แต่อีกคนนึงอะเขาไม่ได้สนใจเขาก็ขึ้นไปเฉย

มีผู้มาร่วมล่าทั้งหมดแปดคน

ทีมที่หนึ่งจะต้องเดินสำรวจบริเวณชั้นสาม
ก็บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงพอสมควร ก็
ทีมงานเนี่ยขึ้นมาชั้นสามนะคะ แล้วก็จะเข้าไปสำรวจทีละห้องว่า
แต่ละห้องเป็นยังไง แล้วก็มีอะไรอยู่บ้างเนาะ
ไปดูห้องนู้นก่อนไหมอะ อะปะ

ตอนนี้ก็ยังรู้สึกร้อนๆอยู่
ของหนูเดียวอร่อย

นี่อุปกรณ์อะไรอะทำแรงเหรอ
ใช่

ออก พูดว่าฟังเลย

ที่ยังคงมีอุปกรณ์ครบ

นอนลงบนเตียงผ่าตัดคนเดียว

จะรออยู่ข้างหน้าห้องผ่าตัดครับ
คือตั้งแต่เดินมาใช่ไหมปกติห้องก็ ก็มี เตียงมีอะไรอย่างเงี้ยก็จะผวาเฉยมี เตียง มันก็จะผวานิดหน่อยแต่
คือเหงื่อออกมือเลย ห้องนี้ไม่ไหวอะ หนูไม่สู้นะคะห้องเนี้ยหนูกลัว ออกมาให้พวกหนูเห็นเลยค่ะถ้าวิญญาณหรือว่ามีคนอยู่แถวนี้ออกมาพวกหนูเห็นเลยค่ะพวกหนูพร้อมที่จะเห็นเลยค่ะ ออกมาเร็วๆเลยค่ะ ลืมตาด้วยดิ ลืมตาด้วยดิ ค่ะ ออก
มาเลยครับ ตอนนี้พวกหนูพร้อมที่จะเห็นทุกอย่างแล้วครับ และ

เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นระหว่างที่คุณแฟ้ม กำลังท้าทายผี
แต่เพื่อนที่รออยู่ข้างนอก กลับเห็นประตู ปิดได้เอง
ซึ่งคุณก๊อตเล่าว่าเห็นมือใครก็ไม่รู้เอื้อมมาปิดประตูห้องนี้

ใช่แล้วก็คือจะเป็นประตูประตูห้องเป็นอีกห้องนึง

เพราะว่าทุกคนกำลังคุยกันอยู่หน้าประตูห้องผ่าตัด

คือก๊อตเหมือนเห็นทางหางตา

คือคือนะตรงนั้นน่ะมันจากการสันนิษฐาน

ชั้นสี่เขาชั้นสามแล้วไงเราก็ชั้นสี่
หัวใจเต้นอะไร ไอ้ดิวนั่งสิ นั่ง นั่ง นั่งอะไรยังไง ตรวจความดัน อะไร นกโอ๊ย
นกพิราบเปล่าก็เสียงมันพึบๆว่า อยู่ข้างนอกแหละ
มาเปิด นี่ไง อันนั้นอะไรวะ ไอ้นี่ไงน็อตไงเนี่ยที่เอาไปเสียบ อืม คุณพยา

คะ โอ้ยมัน ปัดฝุ่นก่อนไหม

นั่งได้อะ ใส่น้ำเกลือ อะไร
ดิว โห หนู ผมถอดหูจริง ผมได้ยินนะ เป็นไรครับ อะไรนะ
ลุกแล้วนะกลัวแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ไหนขนลุกที่ไหน
ตอนนั่งรถนะ อ่าฮะ นั่งรถคือ
ไงคะ พูดข้างล่างดีกว่าไม่ไหวอะ อ่า
มีช่างภาพเห็นอะไรเหรอครับเมื่อกี้นี้ ก็คือหลังจากที่กรีดเรื่องหนูกันนะคะหนูหันมา
คือเพื่อนก็แบบกรูออกมาคือพี่หน่อยเขา

คุณหน่อยไม่ขึ้นเหรอ อ๋อเหรออ๋อ นั่งอยู่บนรถเข็นเมื่อกี้ค่ะ ก็คือให้

เป็นพยาบาลเข็นอยู่ เขาแต่งทำไม แต่ไปไปพยาบาลทำไม ไปโรงพยาบาลต้องแต่งชุดพยาบาล จะต้องให้เข้ากับเขา เป็นตรีมเป็นตรีมค่ะ แล้วทีนี้หลังจาก

หันมาพี่ตากล้องก็เกิดอาการซิดแล้วก็แบบลงเร็วลงเร็ว คือแบบลงเร็วอะคือหนูว่าตกกระ
ใจแล้วหนูก็เริ่มแบบอะไรวะ
ใจ feel ป่ะคะพี่แล้วคือแบบพอลง

เออแล้วขนเขาลุกจริงๆแล้วก็เลยโอเคแสดงว่าเขากลัวจริง ในนี้เสร็จก็เลย

ขึ้นอย่างงี้ใช่ ไหมคะพี่ บอกลงลงก่อนเลยพี่ไม่ไหวแล้วเราก็เลยเล่า

นี้เสร็จก็แบบเค้นถามพี่เขาเลยแบบสรุปมันคืออะไรอะไรเงี้ยเขาบอกได้ยินเสียงคนไล่ ไป บอกว่า
ตอนเข้าไปที่ห้อง ห้องรถเข็นอะ อ่าฮะ

ทีแรกไม่เป็นอะไรช่วงที่เข็นรถวนอยู่ในห้องอะ
เสียงอะไรสักอย่างเออไม่ใช่ก็

อย่างเงี้ยพูดดังๆอะ แทรก แทรก เสียงผู้หญิง อืม เสียงผู้หญิงผู้ชายค่ะ
คุณไปมาทั้งหมดในกี่ปีแล้วที่ไปล่าผีคุณหน่อย มันเยอะพี่ไปมา

เคยมีที่ไหนที่คุณอยากไปแล้วยังไม่ได้ไปไหม?

ผมขอที่หนึ่งที่คุณอยากไปแล้วยังไม่ได้ไป
ยังอยากไปสำนักสงฆ์อาจารย์ส้วนซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเป็น ยังไงใช่ เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่น่า โอ้ผมไปมา แล้วฉันไปมาแล้ ว

ก็เขาบอกว่าแบบหุ่นมันเหมือนเหมือนกับเขาเอากระดูกคนตายใส่ไปในหุ่น แบบ ซึ่งเราเราแบบเออฟังมาแรกๆเลยอยากไปแต่ตอนหลังพอเขาบอกว่า ผมไปมาหมด แล้วไอ้กับมดดำ

ไปที่ที่มันแบบคนไม่ค่อยเข้า มีใครบ้างที่อยากมีอยากไปที่ไหนไหม มีไหม หล่อนล่ะหล่อนล่ะ อ๋อ หล่อนอ่อนบาง มีแต่โดนบังคับ บังคับ เขาจะคิด มีคุณหน่อยมีไหม ยัง
ค่ะตอนนี้ก็รอช่วงว่างๆก่อน ค่อยไป ค่ะไปได้ กล้า ไปทุกที่ ถ้าเกิดทางรายการอยากจะจัดให้ไปไหนไป ไปค่ะถ้ามีให้ไปก็ไป เอาอย่างนี้ที่ไหนดีที่ไหนเด็ดแล้วขอให้คุณ
เล่าตำนาน ตำนานของที่
จะเจอกัน แล้วเหตุผลที่อยากให้

นะฮะเราบุกไปแน่นอน โอเคงั้นสุดท้ายอยากให้คุณหน่อยเป็นตัวแทนหน่อยฮะเตือนหน่อยว่าหลายๆ
คนที่อยากจะไปบุกบ้านผีเชิญ

ถ้าเขาไม่ได้แบบติดป้ายไว้อะไรแบบนี้

Save ตัวเอง save คนรอบข้างที่ไปด้วยกัน

บางที่มีพวกแก๊งแบบก็รถกวนอะไรอย่างนี้
ทุกอย่างไปได้แต่ว่าคุณต้องดูเรื่องสถาน

เราต้องไปแบบสุภาพชนไม่ใช่ไปแล้วแบบไปลองของ
เหมือนบางที่เขาไปแล้วแบบลองของแต่ว่าทำให้สถานที่เสียหายอย่างนี้
ไม่ควรเราจะไปเราก็ไปด้วยตัวเราด้วยใจเราที่อยากจะไปแค่นั้นพอค่ะ

คนน่ากลัวกว่าค่ะพูดเลยเพราะไปแต่ละที่เราจะระวังคน
เราคิดว่าคนเป็นสิ่งแรกที่เราต้องระวังก่อนที่จะเจอผี
ตั้งแต่จอดรถต้องระวังแล้วว่าอันตรายไหมทุบกระจกมีไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วผีไม่กลัวผีที่ถีบคนนั้นลอยออกมาเหรอ?
คือช่วงที่เจอน่ากลัวเราจะรู้สึก feel นั้นนะอะดรีนาลีนสูบฉีด

เดี๋ยวจะติดต่อเจ้าของบ้านให้ไปที่นั่น

ยังบอกเลยว่ากลัวแล้วชั้นบนบนให้ขึ้นสองคนด้วยรายการนี้

บ้านหลังนั้นได้แหละค่ะถ้าถ้าไปจริงก็ได้
แล้วผมขอให้เขียนด้วยว่ามึงแน่จริงมึงออกมา

ฟ้าเจ็ดนางฟ้า นางฟ้า

ไม่คิดมาก่อนนะพวกนางจะกล้ากันขนาดนี้

ก็ได้หรือไม่เชื่อเลยก็ได้ท่านผู้ชมฮะถ้าท่านผู้ชม แน่จริงเรื่องของ

ไหนตำบลไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหน ถ้าเราไปได้เราบุกหาคุณ
คุณไปแน่นอน คุณไปนะฮะ โอเคครับ ไปแน่นอน ไปฮะ
กลับมาพบกับเราสามคนได้ใหม่
หมูตัวพ่อหมูตัวแม่มูขั้นเทพใน
มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ สวัสดีครับ
ไหว้พระรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับสามพิธีกรมูไนท์หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
มดดำคชาภาหมอลักษณ์ฟันธง
ร่วมด้วยแฟนรายการมูไนท์จากทางบ้าน
ที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
และวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
งานนี้รับบุญพร้อมเช็คดวง สิบสอง ราศีก่อนใคร
อยากไป ส่งเรื่องราวมูไนท์ในชีวิตคุณ
มาที่ มูไนท์ แอท โพลิพัส ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช หรือส่งจดหมาย
เพื่อร่วมคัดเลือกเป็นผู้โชคดี
มาที่บริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่หนึ่ง ตำบลคลองเกลือ อำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรี ตู้ปน.
ส่งเรื่องราวมูไนท์ในชีวิตคุณได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
เรื่องของใครโดนใจทีมงานจะได้รับเลือก
การตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุด
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
แล้วเตรียมไปไหว้พระทำบุญพร้อมกัน